เกี่ยวกับคุณครูกับนักเรียนอีกแล้ว
แต่คราวนี้ไม่ได้ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
แต่ใช้คำพูดทำร้ายจิตใจกัน
ทำร้ายมากเลยแหละถ้าเกิดว่าเป็นเด็กแค่นั้นนะคะ
โอ้โหแล้วยังมีการแบบนำเหมือนกับรูปมา

คือเห็นหน้าด้วยเห็นหน้าน้องด้วยนะคะ
ที่เล่ากันไปเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นในจังหวัดนครราชศรีมา
มีคุณครูท่านหนึ่งสอนวิชา
ลักษณะถ้าเราตอนเด็กก็น่าจะเป็นกพอหรือคหกรรม
มีอยู่สองวิชานี้ค่ะแล้วเป็นคาบที่สอนการร้อยมาลัย
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามาลัยก็ลักษณะยากเหมือนกันนะ
คือโอ้โหดูสิคะมีทั้งสีสลับใช่ไหม

สมัยเด็กง่ายดิฉันนี่มีแค่แบบ
ดอกมะลิขาว อุบะที่เป็นดอกรักแล้วก็ดอกกุหลาบจบอะ แค่นั้นแค่นั้นก็ ใช่ใช่ อ่า
ยากแล้วนะหรือไม่ก็เป็นดอกสีเหลือง
ดอกดาวเรือง เท่านั้นจบนะคะแต่ว่าที่น้องๆทำเนี่ยดูมีความยากนะคุณผู้ชมนะคะ ดาวเรืองค่ะ
ต้องสลับสีด้านในมีสีเขียวสีแดง คือแต่ว่าน้องเขาอาจจะทำได้ไม่ดี
เลยทำให้คุณครูที่สอนวิชานี้ไม่พอใจ
ไม่พอใจก็ไม่จำเป็นต้องเอามาโพสต์ประจานอย่างนี้หรือเปล่า
แต่คุณครูเขาทำไงคะเขาบอกว่าอยากให้น้องมีความตั้งใจมากกว่านี้
แล้วก็เอาภาพถ่ายน้องคนที่ถือถือผลงานตัวเองเนี่ยนะคะ
ถ่ายติดหน้าด้วยติดผลงานด้วยมาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียนี่นะคะ
น้องทั้งสามคนนี้เลยนะคะถือพวงมาลัยเป็นงานกลุ่มของตัวเองเนี่ย
ให้คุณครูถ่ายแล้วคุณครูก็เอาไปลงในโลกโซเชียลมีเดีย
และแคปชั่นของคุณครูอาจจะใช้บางคำที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
และยังกำหนดด้วยว่าถ้าร้อยไม่สวยจะให้นั่งร้อยแบบนี้จนกว่าจะถึงสองทุ่ม

พวงมาลัยแบบนี้นะมันต้องใช้เวลาแล้วมันต้องฝึกฝนกว่าจะออกมาสวยค่ะ

เขาเรียนสักกี่คาบนะคะก็ยังไม่มีความเชี่ยวชาญนะคะคุณครู
แหมให้ไปจนถึงสองทุ่มเลยเหรอ
มีการโพสต์ออกมาก็มีคนแชร์ต่อกันไป
โดยเฉพาะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
เขาเอาโพสต์โพสต์นี้ของคุณครูมาลงนะคะแล้วก็เผยแพร่ต่อไป

วิพากษ์วิจารณ์กันโดยเฉพาะเข้าไป

สอบครูผ่านมาได้ไงวุฒิภาวะทางอารมณ์ไม่มีเลย
อย่าใช้คำว่าแค่โมโหแค่อารมณ์ชั่ววูบ
ก่อนจะพิมพ์อะไรลงไปต้องคิดแล้วคิดอีกก่อนจะโพสต์
อาชีพครูไม่เหมาะสมกับคนอย่างคุณ
บอกแบบนี้เลยเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นนะคะ
ถ้าอ่านเนี่ยนะคะมันมีคำคำหนึ่งซึ่งเป็นคำที่ พูดไม่ได้
ออกอากาศไม่ได้ เบี้ยอะไรแบบ อะไรประมาณนี้นะคะ
เป็นการบอกว่าผลงานของนักเรียนไม่ดีแย่มากนะคะ
ความเห็นก็บอกว่าทำไมครูต้องมาระบายอารมณ์ในเฟซบุ๊ก
โดยใช้รูปนักเรียนมีรูปนักเรียนถือว่าเป็นการประจาน
ทำไมไม่ไปชี้แจงหรือให้เด็กแก้ไขงาน
ไปบอกกับตัวเด็กตรงแบบนี้
น่าจะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดมากกว่า ใช่
พอถูกต่อว่าหนักเข้าแบบนี้นะคะ

คุณครูเริ่มทนไม่ไหวนะคะ
มีการตอบกลับบ้างมีการโพสต์กลับบ้าง

ต้องตอบแล้วล่ะค่ะอย่างนี้ไม่ตอบก็ไม่ไหว
ต้องขอโทษแล้วล่ะ กระแสสังคมขนาดนี้ คน คน
อยากจะขอโทษที่ผมใช้คำพูดกับนักเรียนทั้งสามคนกรณีร้อยมาลัย
ผมอาจจะโมโหเลยใช้ข้อความคำพูดไม่สุภาพผม
โทษด้วยความจริงใจครับ ขอโทษทุกท่าน ทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ นี่เป็นคำขอโทษจากคุณครูนะคะ ซึ่งขอโทษแล้วจบไหม ค่ะ

ชาวเน็ตหลายคนพยายามทำหน้าที่สายตรวจไซเบอร์ทันที
ย้อนดูพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียของคุณครูกันหน่อย
ว่าคุณครูก่อนหน้านี้ท่านเป็นคนอย่างไร

ปรากฏว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะ

เพียงแต่ไม่มีใครเห็นแล้วเอามาถูกเปิดเผยแบบนี้

เป็นการโพสต์รูปของนักเรียนชั้น
ปสองถึงปสี่อะ คุณ อื เด็ก น่ะ
ปสองปสี่เองนะคะอายุไม่เกินสิบปีนะคะ
ระบุข้อความบางช่วงบางตอนบอกว่า
ขออภัยนะคะขออ่านอันนี้เป็นคำพูดของครูนะคะ
เด็กบ้านนอกหาสวยไม่ค่อยมีได้แค่นี้แหละเอ้ย
แล้วก็เอาหน้าของเด็กนี้มาลงนะคะ

จากนี้ยังมีอีกหลายกรณีที่ครูคนดังกล่าว
ชอบถ่ายรูปนักเรียนทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยข้อความที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่

ดิฉันค่อนข้างเห็นด้วยกับคอมเมนต์ที่บอกว่า
ไม่รู้ว่าผ่านครูมาได้อย่างไรนะ
คือจิตวิญญาณความเป็นครูเนี่ยค่ะ
ยังไงก็คือต้องรักเด็กต้องมีความเมตตา

เพราะว่าเด็กนี้ก็เป็นช่วงเริ่มต้นของการเรียนการสอน
เขาก็จะต้องมีความพยายามก็ต้องให้กำลังใจเขานะคะ
ส่วนต้นสังกัดว่าอย่างไรบ้างนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนชาติวิทยาในอำเภอจักราช
จังหวัดนครราชศรีมา เปิดเผยว่าซึ่งเป็นต้นสังกัดนะคะ
บอกว่ามีการเรียกตัวครูผู้ที่โพสต์มาพูดมาคุยแล้ว
และครูที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เรียกมาพูดมาคุย
และอีกหนึ่งกลุ่มที่ต้องเรียกมาพูดมาคุยเหมือนกัน
คือผู้ปกครองและนักเรียนทั้งสามคนนับ
เฉพาะกรณีนี้นะคะที่จะมีการเคลียร์กันก่อนนะคะ
คนที่เกี่ยวข้องกับมาลัยมาพูดคุยมาหารือ
เจ้าตัวให้เหตุผลก็คือคุณครูบอกทำไปด้วยความคึกขนอง
แต่ก็ได้ขอโทษนักเรียนแล้วขอโทษผู้ปกครองแล้ว
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางผู้ปกครองให้อภัย
ผู้ปกครองก็อยากให้จบด้วยดีนะคะ
เรื่องต้นโรงเรียนทำหนังสือชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชศรีมานะคะ
โดยทางคณะกรรมการเองก็ได้เรียกตัวคุณครู
อบรมเรื่องจัญญาบันความเป็นครูเรียบร้อยค่ะ โอ้โฮ
ก็ต้องให้กำลังใจหน่อยนะคะว่าพวงมาลัยที่น้องทำ
ที่พี่เห็นเนี่ยต้องบอกว่าคือสวยแล้วค่ะ

เก่งแล้วเยี่ยมแล้วเราต้องให้กำลังใจค่ะ
มันจะได้เกิดสร้างสรรค์สิ่งดีในสังคมนะ

หลังจากนี้ไปน้องอาจจะเป็นตัวแทน

คือมีการแข่งขันประกวดลักษณะนี้อยู่แล้ว

คือแข่งระดับภาคระดับจังหวัดระดับประเทศก็มี

คือคนเราบางทีอาจจะเก่งด้านนี้ไม่เก่งด้านนี้หรืออะไรก็ตาม
แต่คนเรามักจะมีข้อดีของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ไหมคะเราต้องเพิ่มความภาคภูมิใจให้กับเด็ก
เขาจะได้มีแนวทางที่ดีที่จะไปต่อได้
ให้กำลังใจเขาแม้ว่าเขาจะไม่ถนัดก็ตามนะคะก็
เด็กทุกคนอยากได้เกรดสี่ค่ะคุณครูค่ะ ใช่